คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของสภาพฟ้าฝนกันหน่อยนะครับ
แม่ห้องศรเกิดฝนตกต่อเนื่อง ห้าวัน ห้าคืน
เกิดเป็นน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่ม
ทำให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายหลายสิบหลัง
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ

เนี่ยครับเราก็จะถ่ายมุมหนึ่ง
คือสภาพน้ำท่วมหนักหน่วงมาก
อันนี้น้ำท่วมมาสามวันสามคืนแล้วครับ
จริงแล้วฝนตกมาห้าวันห้าคืนแล้วครับ
แต่สองวันสองคืนแรกตกตกไม่ได้หนักมาก

มาสองคืนหลังนี่ฝนตกหนักมาก
นี่ฮะฝนตกมาห้าวันห้าคืน
แต่น้ำไหลหลากแบบนี้มาสามวันสามคืนแล้วนะฮะ

ในพื้นที่ของอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ห้องศรนะ
โดยเฉพาะที่บ้านแม่ตอละหมู่สอง

ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่ม

พังเสียหายไปแล้ว สิบสอง หลังคาเรือนนะครับ
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและมีผู้บาดเจ็บจำนวนมากครับ
อกจากนี้น้ำป่ายังซัดคอสะพานพัง
บริเวณทางเข้าหมู่บ้านกลอเซโลที่ตำบลแม่สามแลบ
ทำให้ถนนหนทางการเดินทางยากลำบากนะครับ
มีแต่ดินโครนสไลด์ต้นไม้ล้มหักเข้าทับถนนนะครับ
ในพื้นที่เกิดเหตุสัญญาณโทรศัพท์และการสื่อสารถือว่าถูกตัดขาดเลยนะ
จากต้นไม้หักโค้นทับสายไฟเสาไฟหักโค้น
ทำให้ไฟฟ้าดับ สี่ วันคุณน้ำแรงขนาดนี้นะครับ
ส่วนวันนี้สภาพอากาศก็ยังมืดครึ้มนะครับ
มีฝนตกสลับกับหยุดทั้งคืนจนถึงช่วงเช้า
ทำให้ประชาชนเนี่ยยังเดือดร้อนหนักนะครับ สะพานสองจุดสะพานเชื่อมชุมชนด้านบนนะครับ สะพานไม้ก็พังสะพาน อันนี้เข้าไปสู่ชุมชนด้านบนนะครับเนี่ย น้ำป่ารุนแรงมากครับตอนนี้สะพานก็เริ่มจะขาดนะครับ สะพานข้ามหมู่บ้าน
นี่ฮะจนมาถึงตอนนี้นะครับฝนก็ยังตกอยู่เลยฮะ
นายอำเภอศพเมยสั่งการให้ประหลัดอำเภอนะครับนำอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่
จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอศพเมย
เร่งทำการช่วยเหลือประชาชนที่บ้านเรือนถูกดินโครนถล่มทับพังเสียหาย

แล้วก็เร่งเคลียร์ถนนบริเวณด่านตรวจแม่สวดใหม่
เนื่องจากมีดินแล้วก็หินไหลลงมาทับปิดเส้นทางการจราจร
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลแม่สวดอำเภอศพเมย
สามารถเปิดเส้นทางให้เดินรถได้ตอนนี้นะฮะหนึ่งช่องทางแล้วนะครับ
แล้วก็ได้เร่งเคลียร์เปิดถนนทั้งสองช่องทางการจราจรต่อไป
แจ้งเตือนผู้ใช้รถในการเดินทางก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ
เพราะว่าข้างทางมันมีหินใหญ่ที่อาจจะไหลตกลงมาได้นะครับ
ด้านของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบนะฮะเปิดเผยบอกว่าตอนนี้
ผู้คนนับร้อยอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัย
เพราะว่าถนนถูกดินสไลด์ปิดทุกเส้นทาง
ตั้งแต่ทางหลวงแขวงการทางแม่เสรียงแม่สามแลบทางหลวงชนบท
แล้วก็จากแม่สามแลบแม่ตอละที่ตำบลแม่สามแลบอำเภอศพเมยนะครับ
ทีนี้ทางนายกอบตแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพของอบตแม่สามแลบ
เข้าไปในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันที่สองสิงหาคมคือของเมื่อวาน
กระทั่งตอนนี้เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วนะครับ